ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แคมป์คนงานกันหน่อย

อยู่ดีก็คือไปฟันหัวพี่ชายจนหัวแทบแบก
แล้วถามว่าอ้าวแล้วไปฟันหัวพี่ทำไม
พี่พยายามจะไปช่วยแฟนสาวของน้องตัวผู้ก่อเหตุ
มัวทะเลาะกันแล้วจะไปทำร้ายแฟนตัวเอง
เหตุเกิดสักช่วงห้าโมงคุณผู้ชมที่แคมป์คนงาน
อยู่ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพเสม็ดเนี่ยไปเจอกับนายทวีเสาสุรินค่ะ
อายุสามสิบเจ็ดปีโอ้โห ถูกฟันอยู่ที่หัวเนี่ยเป็นแผลชะกันเลยนะคะสามแผล
ถามตัวนายทวีนายทวีบอกคนก่อเหตุอะ
ชื่อนายทงอายุยี่สิบเอ็ดปีน้องชายเขาเอง
แต่ตอนหลังเกิดเหตุหนีไปได้ไม่ไกลแล้วค่ะ
วางอยู่ที่พื้นแล้วก็ยังมีขวดเหล้าอยู่ด้วย

ในทงไม่ยอมตอบค่ะเดี๋ยวลองฟังเขาดูแล้วกันค่ะ

ใช่ไหมครับ
ทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าแล้วปมเกิดเหตุ
มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีไปฟันหัวพี่ทำไม
ตัวนายทวีคนบาดเจ็บพี่ชายนะคะ
เขาบอกแบบนี้บอกว่าเนี่ยจริงเขาเป็นพี่ชายแท้

ก่อนเกิดเหตุน้องนั่งกินดื่มสุรากันอยู่
อยู่ด้วยกันตอนนั้นก็มีแฟนสาวอยู่ด้วย
แต่ว่าแฟนสาวของน้องชายเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนะคะ
พอน้องชายเริ่มเมามีปากเสียงกับแฟน
แล้วก็ไปต่อยที่หน้าของแฟน
ตัวเองบอกเห็นท่าไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะไปทำร้ายแฟนเข้า
เลยเข้าไปห้ามไม่คิดเลยว่าน้องชาย
จะไปคว้ามีดมาแทงเขาแบบนี้ค่ะ

คือเราไปห้ามน้องทะเลาะกับแฟนเขา

อ๋อ

เจ้าตัว
นานเขาจะมาหากันทีนึงเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ

ทางด้านของแฟนสาวนะคะ
เขาก็ยืนยันนะว่าไม่ได้มาทะเลาะอะไรเลยกับแฟนนุ่มเลย
เพียงแต่ว่าเหมือนกับไปคุยแห่กันทีเล่นทีจริง

โมโหอะไรขึ้นมาถึงขั้นต้องไปแทงพี่ชายตัวเองแบบนี้ค่ะ

คุมตัวในโทงกันไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะ
แล้วก็ไปสอบสวนเพิ่มเติมเดี๋ยวต้องดำเนินคดีล่ะค่ะ